สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราทั้ง สาม คนใน
คู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับ
ผมชนะคุณสุพัสราและน้องจูด้งครับ
ใช่ครับวันนี้เช่นเคยของรางวัลเราก็ยังแจกอยู่
วันนี้เป็นคิวของนาฬิกากามิ่ง

มันนอกไปหน่อยนะออกเสียงผิด
เออเอาทีละนาฬิกากามินนะจ๊
สำหรับคนที่ชอบวิ่งอย่างคุณชนะ

บางทีก็วิ่งข้างบนบ้างวิ่งข้างล่างบ้าง
อุ๊ยเบาๆเดี๋ยวตำรวจมา มา

แล้วก็ลงมาข้างล่างตึกเพื่อมาทำงาน

แล้วก็ตอบคำถามว่าคุณชอบเมนูอาหารอะไร
ที่อยากให้พิธีกรทานพร้อมกับบอกเหตุผลด้วย
เมนูอาหารเจที่อยากให้พิธีกรทานนะคือเมนูอะไร
บอกกันมามีซั่วไหมมีซั่วเจก็มี
หรือจะเป็นผัดผักแบบผัดผักเจไปเลย

เหตุผลเพราะอะไรถึงต้องให้เราทานเมนูนั้น
หรือว่าจะมีใครส่งมาตรงใจดิฉัน
เพราะว่าดิฉันเนี่ยชอบทานขาเห็ดอบแห้ง เออ เฮ้ย
ขาเห็ดอบแห้ง เห็ดมันมีขาด้วยเหรอ? ใช่
คุณน่ะ เรียนที่ไหนมาคะไม่รู้ว่าเห็ดมีขาค่ะ

ไม่ได้พูดอะไรเลยเอาเป็นว่ามันอร่อยแล้วกัน ครับ

ย้ำวันนี้วันศุกร์นะฮะเดี๋ยวจะทำการเฉลยว่าใครจะได้ไป
ส่วนวันนี้มาพูดถึงเรื่องของการทานเจใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเช็คราคาผักกันหน่อย
เพราะผักมันแพงขึ้นถูกไหมฮะ แต่หลายที่ถึงแม้ว่าจะแพง ช่วงนี้มันแพงมาก
มันก็มีบางที่ทางที่ถูกเพราะพาณิชย์เขาเตรียมลดราคาช่วยให้ครับ
ถามว่าจะช่วยยังไง จัดรถไปขายถึงหน้าบ้านเลยฮะ ยังไงคะ
นี่ครับคือรถพุ่มพวงของกรมการค้าภายในนะฮะที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาร่วมจัดนะครับ
ตระเวนขายผักสดและอาหารเจราคาถูกกว่าท้องตลาด
ลดเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ครึ่งครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นเลยครับแล้วรถคันนี้จะวิ่งไปที่ไหนบ้าง
บอกว่าอยู่ในเขตกรุงเทพนะครับจะมีจุดขายเนี่ยประมาณสักร้อยจุด
ต่างจังหวัดมีไหมมีไหมคะห้าสิบหกจุด
มีเหมือนกันรวมทั้งหมดเจ็ดร้อยคันวิ่งวุ่นทั่วประเทศเลยฮะ
อย่าใช้คำว่าวิ่งวุ่นสิ เป็นเรื่องที่ดีไม่วุ่นเนาะ
ใช่ครับวิ่งไปให้ถึงทุกที่ทุกบ้านเรือนจริงเลยนะครับ
แต่ละวันเขาจะไปขายที่ไหนบ้างผมบอกเลยคุณไปเช็คเอาเลยละกัน
คือเข้าไปในนั้นนะผมเคยเห็นแล้วเรื่องของเรื่องน่ะ
เขาจะทำเหมือนประมาณว่ารถเนี่ยนะฮะจะวิ่งไปตามจุดต่างตามแผนที่เลย
มันจะขึ้นแบบนั้นเลยคุณจะสามารถเช็คได้ว่าในพื้นที่ของคุณผู้ชมเนี่ย
จะมีรถคันนี้วิ่งไปขายผักหรือไม่
คุณจะได้ไปดักรอถูกเหรอ ถูกต้อง ไปดักรอซื้อไม่ได้ไปดักรอป้น
ถูกต้องครับ จะได้รู้นะคะเอาทีนี้ค่ะช่วงนี้ผักแพง
กระทรวงพาณิชย์ก็เลยต้องออกมาทำแบบนี้และสาเหตุที่ผักแพงอย่างหนึ่งก็คือน้ำท่วม
จริงเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะคะฝนก็ยังจะตกลงมาเพิ่มอีก
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังฝนยาวเลยนะคะไปจนถึงช่วงสัปดาห์นี้เลยก็คือช่วงวันอาทิตย์

คุณคะตรวจสอบเรื่องของฝนกันหน่อยนะคะ
สัปดาห์นี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศเตือนเรื่องพายุโนรูค่ะ
ก็จะทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกหนัก
ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมนะพกร่มไปด้วยโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพอะฝนชุ่มฉ่ำร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เลย
ตกยาวยาวไปจนถึงช่วงวันอาทิตย์เลยนะคะ เขามาตอนไหนบ้าง

มาตามนัดเลยอะห้าโมงเย็นทุกวันเลยอะ โอ้ยห้าโมงเย็นนั่นมันช่วงเวลากำลังกลับบ้านกันเลยนะ
โอ้ยเปียกปอนกันใหญ่เลยค่ะนี่แหละถึงบอกว่าจะต้องระมัดระวังแล้วก็จะตกยาวไปจนถึงช่วงเช้าเลย
ไปไหนมาไหนร่มเล็กน่ะติดกระเป๋าเอาไว้อุ่นใจไม่เปียกไม่ป่วยเขาว่าอย่างนั้น

ไม่คุณทำอะไรคะเนี่ย คุณคะ เฮ้ย เออ ก็บอกว่าน้ำท่วมน้ำมาให้รีบตักใช่ไหมล่ะใช้ไม่ได้แล้วยุคนี้สมัยนี้

น้ำมาให้รีบถก ถกกางเกงขึ้นรอแล้วเนี่ย ไหนบอกว่ามาห้าโมงเย็น
มาห้าโมงเย็นยังไม่มาไงตอนนี้ยังไม่ถึงอีกแป๊บนึง รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวออกไปข้างนอกย้ำว่าออกไปข้างนอกเจอแน่นอน

คุณผู้ชมเรื่องของฝนฟ้าอากาศเราก็มาฝากเตือนกันแบบนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางพื้นที่โดนน้ำท่วมมากฝนตกมาก
ก็ทำให้พื้นที่บางพื้นที่เสียหาย
อย่างที่เชียงใหม่กำแพงเมืองนะครับ
ที่เขากั้นเอาไว้สร้างเอาไว้เนี่ย
มันเก่าสุดโทรมสุดท้ายพังลงมาเลยครับ
ที่เชียงใหม่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นกับกำแพงตรงนี้
เนี่ยฮะมันพังทันลมลงมาเป็นแนวยาวประมาณสักสามสิบเมตรได้

โอ้โหดูนะแนวตรงนี้เป็นแนวกำแพงชั้นนอก
มันดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เขาสร้างขึ้นเพื่อครอบกำแพงเดิมชั้นใน
ที่บริเวณประตูช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไอ้ประตูด้านในไอ้ที่แบบว่าเป็นอิฐเก่าแก่ในยุคสมัยโบราณ
ตรงนั้นสบายใจได้ค่ะไม่ได้รับความเสียหายค่ะแต่ตรงที่เสียหายที่ถล่มลงมาเนี่ย
คือจุดที่เขาสร้างเอาไว้ในช่วงหลังแล้ว โล่งอกเนอะไม่ใช่ของเก่าของแก่เนอะ
ใช่ครับเขาสร้างเอาไว้สักประมาณต้นต้นปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยโอ้ก็หลายปีแล้วนะ
ห้าสิบหกสิบกว่าปีแล้วอะหกสิบห้าปีถ้านับปีปัจจุบันนะนะ หกสิบห้าปีแล้วอะ ใช่ค่ะ
คือคุณผู้ชมล่าสุดตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่พร้อมกับคณะนะฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วล่ะว่าเอ๊ะกำแพงถล่มแบบนี้เราจะจัดการอย่างไรเบื้องต้นกั้นไว้ก่อน
กั้นตรงนี้เอาไว้ก่อนเพื่อให้ประชาชนที่เดินทางสัญจรผ่านไปผ่านมาไม่ได้รับอันตราย
แล้วเดี๋ยวเขานะฮะจะทำการบูรณะสร้างใหม่ขึ้นมา อะเชียงใหม่เนาะ ค่ะ
คุณผู้ชมต่ออีกสักที่หนึ่งครับศรีสะเกดตรงนั้นเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมนี่คุณดูน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวทะลุทะลุถนนเหรอ?
โอ้เนี่ยครับตรงนี้นะครับคือผนังดินกั้นน้ำเสียวที่บริเวณถนนสาย
ราศีสลัยโพนทรายที่เป็นพื้นที่ที่จะเดินทางไปยังบ้านดงเค็ง
ตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาราช ตรงนั้นมันพังแล้ว
ว้ายดูดูซุดซุดต่อเนื่องอีกอะ
ใช่แล้วครับคุณสุพัสราครับแบบนี้นะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็เร่งหาแนวทางเพื่อป้องกันการไหลทะลักของน้ำ
แล้วก็รีบซ่อมแซมส่วนที่เสียหายให้มันกลับคืนสู่สภาพโดยปกติโดยเร็วที่สุด
เห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
อีกสักที่หนึ่งครับอุบลราชธานีที่นั่นก็อ่วมอุบลเนี่ยบ้านเกิดเมืองนอนคุณสุภัสราเลยนะ

เออแล้วตอนนี้เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะต้องนำเรือ
ตระเวนออกแจกจ่ายถุงยางชีพในนั้นก็จะมีพวกอาหารแห้งนะ

ตรงนี้คือบริเวณท่าบ้งมั่งเทศบาลเมืองวารินชำราบ

ตรงนี้ถูกแม่น้ำมูลไหลท่วมบ้านเรือนเลยนะ

แล้วประชาชนเขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ

นำเรือเนี่ยนะฮะมามอบของที่จำเป็นให้กับชาวบ้านใช้ก่อน
เพราะว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านต้องการมากคือ

อีกอย่างด้วยนะน้ำดื่มนะน้ำสะอาดด้วยนะ

จะได้ให้ปลอดภัยสุขคนเด้อค่ะ

ถ้าเจอลิงก์แบบนี้จากธกสห้ามกดเป็นอันเด็ดขาดนะครับ
นี่ครับลิงก์แบบนี้นะห้ามกดนะฮะล่าสุดครับ
มีประชาชนหลายคนเลยโดนแล้วนะฮะ
เขาโดนมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ครับ
เห็นว่าประชาชนที่โดนหลอกเนี่ยแล้วก็หูโดนไปหลายลายนะครับ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ครับ
หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ห้า ก็ได้นะครับ
เบอร์น่าจะจำง่ายอยู่นะหัวเราะล้วนเลย
แต่ว่าต้องหัวเราะตอนที่เราไม่ถูกคนร้ายเนี่ยโกหกเราแล้วนะ
เพราะฉะนั้นนะครับฝากเตือนไอ้ลิงก์พวกนี้อย่าไปเที่ยวได้กดตรงกดตามนะ

ใช่จะเศร้าแทนนะสิใช่
เอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของคุณยายใจเด็ด
คุณยายเนี่ยรักหลานมากนะคุณยายได้ยินเสียงหลานร้องโวยวายออกมาจากในห้องอะค่ะ
ถีบประตูเข้าไปเจอคนร้ายคล่อมหลานสาวอยู่โอ้โหตกใจเลยค่ะ
คุณยายจับคนร้ายฟังไม่ผิดนะคุณยายจับคนร้ายมัดเท้ารอตำรวจมาจับค่ะ
มาวันแรกก็ก่อเรื่องซะแล้ว

คนนี้ผู้ชายคนนี้และคุณยายที่จับโจรก็คือเนี่ยคุณยายคนนี้ค่ะ

เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่หมู่ที่สามตำบลหนองอีรุน
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะตำรวจสภบ้านบึง
แล้วก็มีคนงานชาวไทยคนอื่นยืนล้อมคนร้ายอยู่
คนร้ายชื่อว่านายชันลอบนะคะเป็นแรงงานชาวเมียนมา
ถูกจับมัดมือด้วยเชือกอย่างแน่นเลยอะ
และคนที่มัดมือเจ้าโจรคนนี้ไม่ใช่ใคร

คุณยายค่ะคุณยายของผู้เสียหาย
คุณยายชื่อว่าคุณยายทองสุกแช่มรำอายุตั้งหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ
และผู้เสียหายที่จะถูกเจ้าผู้ชายคนนี้เข้ามาข่มขืน

คุณยายนะหลังจากเธอเจอทีมข่าวของเราก็เล่า
ทีมข่าวเราฟังบอกว่าจนหนุ่มเมียนมาคนนี้
มันเดินทางมาที่เพิงพักคนงานเนี่ย

ตกกลางคืนคุณยายกำชับหลานเลยหลานสาวนะ

มันท่าทางไม่ค่อยดีดูมันจะย่องเข้ามาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเนี่ย
คุณยายก็คิดไม่ผิดจริง
ช่วงนั้นค่ะช่วงเกิดเหตุทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อน

เขานอนกันตรงนี้นะแล้วถามว่านอนกันยังไง

หลานสาวที่เป็นผู้เสียหายไม่ได้อยู่คนเดียว

เนี่ยแล้วเจ้าโจรเนี่ยเข้ามายังไงก็ไม่รู้
และหลังจากนั้นค่ะคุณยายบอกว่าคุณยายยังไม่นอนไง
ยายได้ยินเสียงหลานสาวร้องโวยวายขึ้นมา

เจ้าคนร้ายเนี่ยนั่งคร่อมหลานสาวอยู่
และคุณยายบอกว่าจังหวะนั้นหลานฉันก็เก่งเหมือนกันนะ
ถีบอกคนร้ายเลยคนร้ายหงายเงิบไปเลยนะคะ
แล้วคุณยายก็เข้าไปมองดูซิมันเป็นยังไง
มันตาเบลอเหมือนกันคล้ายคนละเมอ
คุณยายตบหน้าไปที่คนหน้าคนร้ายฉากใหญ่ค่ะ

ใช่แล้วก็เอาเชือกมัดมือโทรแจ้งตำรวจ

ทีนี้มาดูฝั่งผู้เสียหายเล่ากันบ้างนะคะ
ผู้เสียหายซึ่งเป็นหลานของคุณยายอายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่าช่วงเกิดเหตุ

จู่รู้สึกเหมือนมีใครมารูปไร้ที่ตัว
ลืมตาขึ้นมาอ้าวไม่ใช่ผัวตัวเองค่ะ
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเลยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่และยายมาเจอก็เลยเนี่ยจับเจ้าคนร้ายเอาไว้ได้นะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจควบคุมตัวไปที่โรงพัก

เจ้าตัวเนี่ยยังไงเนี่ยว่ายังไงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่า
ช่วงเวลานั้นที่ไม่ได้สู้ขัดขืนเพราะไม่มีแรง

เนี่ยตอนที่ควบคุมตัวนะฮะเดี๋ยวจะพาไปที่โรงพัก
ตอนที่นั่งเนี่ยนะฮะตำรวจเขาก็ถาม

บอกมาวันแรกเลยใช่ไหม แล้ววันแรกยังไง เออ
เห็นตัวผู้เสียหายเห็นวันแรกผู้ต้องหาคนนี้บอกชอบ
รักแรกพบซะเหรอ ชอบเลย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

แต่ตั้งใจทิ้งเลยคุณสุพันธ์สาราเออเพราะว่าถ้าเกิดมัวแต่จะไปเอาสกูเตอร์
ทางมีพิรุธโอ้โหเนี่ยสุดท้ายพยายามวิ่งไล่ไปแล้วไม่ทัน แต่สิ่งหนึ่งที่เจอคืออะไร สกูตเตอร์ไฟฟ้าครับคุณจูด้ง จอดเอาไว้ไงก็เจ้าตัวมันวิ่งไงวิ่งแล้ว ทิ้งรถเอาไว้เลยอะ โอ้ยไม่ได้ลืมหรอกแต่ตั้งใจทิ้งเลยคุณสุภัส อื มคืออะไรฮะ เฮ้ย ของใคร เอ้าอ๋อ เออ ลืม ขากลับลืมเหรอ
ราะว่าถ้าเกิดมัวแต่จะไปเอาสกูตเตอร์ โดนจับได้แน่ อา อ๋อสกูตเตอร์เนาะเสียวันเอ อ มันช้ามันช้าอ๋อ อ๋อ อ๋อ เออ สตาร์ต อีก เออ เออใช่ไหมกว่า มันจะเร่งเครื่องได้ เขา วิ่งหนี ไปแล้วล่ะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดจับลักษณะของเขาได้แล้วก็พฤติกรรมด้วยว่าเขากำลังจะปีนเก้าอี้ขึ้นไปแอบดูคนอาบน้ำ
นี่ไง เนี่ยฮะผู้เสียหายยังบอกอีกนะว่าหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะ
ตอนนี้เขาก็บอกนะผู้เสียหายบอกเองนะบอกว่ายังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่
แต่ผมเชื่อว่าตำรวจเองก็พยายามไล่เลียงจากภาพกล้องวงจรปิด
เพื่อดูเส้นทางในการหลบหนีของคนร้าย
ใช่ค่ะ เพราะว่าดูจากรูปภัณฑ์สันธารมันชัดเจน
รวมไปถึงสกุตเตอร์ไฟฟ้าที่ทิ้งเอาไว้เพราะคนแถวนั้น
ฮะมันเป็นของใคร คน แถวนั้นเขารู้ เขา รู้สิ
นั่นไงแต่ยังไม่ได้ไปปักปั๊มนะว่าเอ๊ะ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้เขามาทำพฤติกรรมอย่างนี้จริงหรือเปล่า

คุณผู้ชมฮะแต่ชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันนะ
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านบอกนะว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยนะ
ก็มักจะมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
เคยก่อเหตุขโมยชุดชั้นในผู้หญิงในหมู่บ้าน
แล้วเคยถูกจับกลุ่มคดีข้อหายาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง
คือชาวบ้านแถวนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันจริงว่า
เนี่ยภัยสังคมในเมื่อมันชัดเจนอะไรแบบนี้
ผมว่าคุณตำรวจควรจะจับตัวมาให้ได้
เพื่อเอามาสอบถามเค้นความจริงว่าทำแบบนี้จริงหรือไม่
สิ่งที่น่ากลัวที่เขาอยากจะให้จับได้เนี่ยก็เพราะว่า
ถ้าหลังจากนี้จับไม่ได้ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากกว่านี้ล่ะ
เออ มันย่ามใจนะเดี๋ยวมันทำอะไรหนักกว่านี้ขึ้นมาทำไง
เพราะว่าที่เขาล่ำลือกันมันก็หนักจริงตรงที่ว่า
บางจุดบางที่ไอ้ตรงหลังห้องน้ำที่เขาไปแอบดู
เขาเจอคราบอันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะเจอคราบอสุจิ
มันน่ากลัวอย่างนี้กล้าทำขนาดนี้แล้วอะ
เราก็ไม่รู้ต่อไปอนาคตมันจะเป็นไงไง
สาวในหมู่บ้านใจสั่นเลยเนาะเอาคุณตำรวจช่วยหน่อยละกันนะคะ ครับ
เอาส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยนะคะให้คุณชนะและคุณจูด้ง

เป็นคอนเทนต์จากพระสงฆ์รูปหนึ่งแล้วตอบมาในไลน์หน่อยนะ
ว่ารักษณะคอนเทนต์แบบนี้โอเคไหม ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองป่าป่ามีผู้หญิงสวยมา
ไม่ได้ดูพระข้างหลังเลยผมอะ ไม่ใช่ให้ถามว่าดีไหมเหมาะสมไหม
คุณชนะเขาว่าแบบนี้นะแต่คอนเทนต์เนี่ย
อธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่าเขาสืบถอยหลังไปตาม

ด้วยนะคะและคอนเทนต์ก็คือลักษณะหลวงพี่เนี่ย
ก็นั่งสมาธิอยู่แล้วก็เกิดเห็นนิมิตเป็นหญิงสาว
สวมชุดนักศึกษามาเต้นคือไม่หวังดีอะค่ะ
คือความหมายเป็นแบบนั้นไงจริงหลวงพ่อหลวงพี่เนี่ยอาจจะคิดว่าอยากจะให้เป็นแบบนี้แหละ
เหมือนมีมารมาผจญเนี่ยแต่คนดูแล้วเขาคิดว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
เพราะว่าภาพมันทับซ้อนกันไง ก็ใช่ไง
ทับซ้อนกัน ไม่สบายใจ เห็นแล้วก็ชาวพุทธก็ไม่สบายใจ
นะเอาแต่จริงแล้วเขาบอกว่าพอหลายคนดูแล้วอยากจะไปตามหาว่ายังอยู่ไหม
เพจนี้เขาดังนะใช่ก็เลยเซฟไว้ทันนะคะ
แล้วก็เอามาเผยแพร่แบบนี้เอาคุณผู้ชมว่ายังไงนะคะ
ชาวเน็ตบางคนเขาก็บอกว่าอย่าไปคิดมากสิ
ก็เหมือนนั่งสมาธิแล้วมีมารพจนไงอย่าไปคิดอะไรมากเลย

คุณคุณช่วยพิจารณาใช่ไหมคะว่าดีหรือไม่ดีใช่ไหมคะใช่ไหม ใจเย็น

กำลังดูพิจารณาว่าเราจะไปนั่งสมาธิยังไงให้จิตใจเราสงบ
อ๋อโอเคไม่ได้เกี่ยวกับชุดนักศึกษาเนอะ

นะครับผมคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยลุ้นระทึกครับ
เมื่อคุณยายท่านหนึ่งวัยแปดสิบกว่าปีแล้วฮะพายเรือมาอยู่ดี
เรือล่มครับจะล่มเรือรั่ว
เหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันครับ

โอ้ เนี่ยฮะคุณผู้ชมนี่ฮะแล้วคุณยายพายมาแบบนี้ไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่า
แต่ว่าน้ำเนี่ยเข้าไปครึ่งเรือแล้วนะฮะ

ครึ่งลำแล้วดูฮะโอ้โหแล้วคุณยายก็พายออกมานี่พยายามจะเข้าฝั่งนะ
ดีมีคนมาช่วยนะฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับ
เกิดขึ้นที่บริเวณ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะเหตุการณ์แบบนี้เธอก็เลยเห็นท่าไม่ดี
เอาเลยลองส่องดูหน่อยส่องซูมเข้าไปเห็นว่าปรากฏว่ามีน้ำเนี่ยทะลักเข้ามาที่เรือ
จนทำให้เรือเนี่ยเกือบจมครับเธอก็เลยตะโกนตะโกนบอกคนแถวนั้นบอกช่วยหน่อย
ช่วยยายขึ้นจากเรือหน่อยทันใดนั้นคนก็มาเนี่ยสามคนนี่มาช่วย
ก็เลยพายายขึ้นไปบนฝั่งจนสำเร็จแล้วก็พายายมานั่งสงบเนี่ยตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ช่วยกันพัดยายเป็นอะไรไหม มานั่งพักไว้ก่อนนะเนาะ
นั่งพักไว้ก่อนเนี่ยพี่คนนี้ก็รีบวิทย์น้ำออกจากเรือใหญ่เลยนะครับ
เสร็จแล้วก็มีการเลี้ยงด้วยนะอ่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวปลอบใจคุณยาย

นึงเรียกมาเท่าไหร่ เท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ เอาดีเอา เกินไป
ห้าร้อยก็แพงไป เช็คแก๊ปเมื่อ กี้สามร้อยกว่าบาทเอง สาม ร้อยจ่ายไป สามร้อย แพง ไหม สามร้อยจบ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรียกแพง จังอะสามร้อย สี่ ร้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันสี่ร้อยก็สี่ร้อย ใช้ไปแล้วสี่ร้อยนะ ฮะสี่ร้อยสามร้อยคือ
ร้อยหนึ่งทำแบบอย่าไปทำแบบนี้กับใครคืนครับคืน โอ้โห แหมต่อกันเป็นเหมือนกับว่าขายผลไม้แต่อย่างนี้ฮะฟังราคาตอนแรกเนี่ย
นั่งแท็กซี่ไปเนี่ยแปดร้อยบาทฟังแล้วตกใจนะ
เรื่องของเรื่องนะฮะ โชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่คันนี้จริงๆดูแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนแท็กซี่เท่าไหร่

ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเขาเรียกลักษณะแบบนี้ว่าแท็กซี่ผี
ก็คือเป็นรถแท็กซี่ที่ไม่ได้จดทะเบียนกับกรมขนส่ง
ไอ้พวกป้ายดำนั่นน่ะแต่ป้ายเขาไม่ได้ดำหรอกนะ
ก็คือเป็นรถส่วนตัวแล้วเอามาใช้ในการรับส่งผู้โดยสาร

อารมณ์แบบนั้นแล้วปัญหามันเกิดขึ้นยังไง
แท็กซี่คันนี้ไปรอรับผู้โดยสาร ที่หมอชิดสอง

แท็กซี่ผีส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะมาในช่วงกลางค่ำกลางคืน
ช่วงที่หาแท็กซี่ปกติได้ยากลำบาก
วิธีการของเขาก็คือรอให้ผู้โดยสารเนี่ยลงจากรถทัวร์
พอลงมาปุ๊บกรูเข้าไปหาเลย อ่า
ผู้โดยสารที่มาจากรถทัวร์เขาจะไม่รู้หรอกครับว่า

จนเมื่อกระทั่งตกลงจะไปด้วยเขาจะพาไปที่รถของเขา
นั่นแหละครับผู้โดยสารเขาถึงจะได้เห็นอีกทีว่าอ๋อ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่รถแท็กซี่ปกติทั่วไปนี่นะ
ไม่ใช่เขียวเหลืองไม่ใช่ส้มไม่ใช่ชมพูนี่นะ
ใช่ครับแล้วแท็กซี่คันนี้มันมีปัญหายังไง
ตรงที่ว่าเมื่อตกลงกันแล้วว่าจะไปส่งตรงไหน
แต่คิดราคาค่อนข้างแพงตามภาพที่เห็น
ต้นทางหมอชิดปลายทางไปตลาดภู
โอ้โหเก็บตั้งแปดร้อยเขาบอกว่ามีค่าทางด่วนด้วย
แต่ต่อให้มีทางด่วนด้วยนะขึ้นทางด่วนด้วยเนี่ย

แล้วสุดท้ายที่ยอมเจรจาลดราคาลงมาเพราะว่าทางฝั่งผู้โดยสาร
เขามากันหลายคน คนขับรถแท็กซี่ผีคันนั้น
เขาก็เลยดูจะกลัวไงก็เลยยอมจากแปดร้อยลงมาเป็นห้า
สักพักอ่าสามร้อยกับสามร้อยนี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไง
ปัญหาแบบนี้ถามว่ามันเกิดขึ้นนานยัง นานแล้วครับ
ตั้งแต่สมัยผมเด็กผมเดินทางจากพิศนุโลกมาที่กรุงเทพ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงผมนั่งรถทัวร์จากพิศนุโลกมาที่กรุงเทพ
ผมก็มักจะเจอลักษณะแบบนี้เดินลงมางงจะไปไหนดี

อะไปครับพี่เรารู้สึกดีใจนะ
มาใหม่เรางงมากเลยทำไมคนกรุงเทพบริการดี
นั่งไปเท่านั้นแหละครับโอ้ทุบหัวแบะเลย

ปกติส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้

แล้วค่อยตัดสินใจนะคะว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนาะ

หิวกันแล้วบ่จ้า หิวหิวครับ
หิวบ่ หิวจ้ะ ไปพาไปกินอาหารอีสานกันนะคะ
ชื่อร้านว่าชื่อร้าน ชื่อร้านว่าสะดุ้งหลีที่สุขุมวิทสามสิบสามมีอหย่างแน่เบิงจ้า ชื่อ
โอ้ ป้า ลาบก้อยซอยแซ่ลาบขมต้มเนื้อตำบักหุ่งตำบักแตงอันลาบเป็ดลาบไก่หัวเป็ดท่าบีค่ะ
ไปกินคนเดียว สั่งเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ

แล้วคุณช่วยบอกสิ ไอ้ที่คุณสั่งเมื่อกี้อะไรบ้างอะ อยากจะสั่ง
อุ้ยมันยาวค่ะ เอาเป็นว่าสั่งได้ทุกอย่างอร่อยทุกอย่างแล้วกันนะ
ย้ำชื่อร้านหน่อยสะดุ้งหลีที่ซอยสุขุมวิทย์สามสิบสามค่ะ
การแต่งร้านก็จะเป็นแนว modern modern เลยนะอีสาน modern นะคะ
ก็คือตำหลวงพระบางตำหลวงพระบางยำทะเลรวม
เซ็ตสะดุ้งอีหลีอันยอง เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บ
เซ็ตสะดุ้งอีหลีอันยอง ใช่ เฮ้ยมันมันเกาหลีด้วยเหรอ
ใช่เอามาบวกกันว่าอย่างนั้นแหละ
คอหมูย่างก็มี ทุกอย่างเลยอร่อยทุกอย่างเอาไปกันนะคะ เออ
ซอยสุขุมวิทสามสิบสามย้ำนะคะแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ที่ทำให้เราน้ำลายสอเนี่ยจากติ๊กต๊อกฟิล์มโพโพ
โอ้ยชื่อร้านอะไรนะย้ำอีกทีได้ไหม
เอาแซ่บสะดุ้งหลีสะดุ้งหลี
แปลว่าอะไรฮะใครพอรู้ ไหมสะดุ้งหลี สะดุ้งเกาหลี
เกาหลีไงสะดุ้งเกาหลี
อารมณ์คล้ายอร่อยอีหลี แบบ เออแซ่บอีหลี
ผสมกันได้เลยอะทั้งเกาหลีทั้งอีหลีอะ
อ๋อแซ่บอีหลี เอาจังสันเนาะ ครับ

สาวคนนี้กลัวว่าตำรวจจะง่วงเลยทำแบบนี้อยากรู้ว่าทำอะไร
ติดตามในช่วง สะกิดยิ้ม สกิด ยิ้ม สกิดยิ้ม ตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาลบเงา รักมือไม่สุดยาว ฮักเขาบอกคือเก่าแล้ว โอ้ นี่ โอ้เป็นไง เ สียงได้ไหมฮะ
เสียงดี เสียงดี เออเนี่ยคือเขากลัวว่าตำ The Voice นึกว่า The Voice
รวจจะง่วงแล้วฮะก็เลยร้องเพลงไปซะเลยร้องลั่นโรงพักเลยแหมแล้วเสียงเพราะด้วยนะครับงานนี้ทำเอาตำรวจเนี่ยถึงกับตื่นทั้งโรงพักเลยทีเดียว

นี่ฮะเป็นสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง

ใช่แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำมาก่อนหรือเปล่านะคะ
โอ้โหเสียงเพราะจริงนี่นะครับต้องขอขอบคุณ
ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าบานาน่าหนึ่งสามสอง

ถ้าผมเป็นตำรวจเดี๋ยวจะจัดให้สักกระทง

ข้อเอาไม่ถามข้อหาละ
หาอะไรครับ เออเออเออเออเออ

ถามหน่อยว่าไฟไหม้ที่จะได้เห็นต่อจากนี้
เกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไง

ในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้แวะไปดูข่าวต่างประเทศนิดนึงนะครับ
เพราะว่ามีเหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นที่ตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ที่ปารีสค่ะกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ

ความน่ากลัวของเหตุไฟไหม้มันขนาดไหนดูสิ

เพราะไฟมันลุกโหมน่ากลัวมาก
ควันดำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า

เนื้อสัตว์ผักผลไม้อาหารทะเลดอกไม้

อยู่ทางตอนใต้ของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้โอ้โห
ควันสูงมาก สูงแบบนี้และน่ากลัวแบบนี้แหละค่ะทางการถึงเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆตลาด โอ้โหดูสิ
และคนงานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนอพยพด่วน

และทางเจ้าหน้าที่เองตอนนี้ก็เร่งพยายามควบคุมเพลิง
ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะแต่ว่าน่าจะเสียหายหนักนะคะ

และนอกจากนี้ยังไม่มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
โอ้โหอย่าให้มีเลยนะอย่าให้มีใครเสียชีวิตอย่าให้มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะ

พาไปดูเรื่องราวสุดมีน้ำใจบนท้องถนนบ้างจะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามพร้อมกันครับ

ใช่รถเมล์มันเสียครับมันเก่าแล้วอะทีเนี้ย

นี่ฮะคือประชาชนไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เอง
หรือว่าคนที่อยู่บนรถเองนี่ฮะช่วยกันเข็นรถฮะ

มันก็แรงโน้มถ่วงด้วยมันด้วยความที่ว่ามันเยอะอะ

แล้วก็อันตรายนะเพราะว่ามันก็เสี่ยงที่รถเมล์เนี่ยจะไหลย้อนกลับลงมา

อันนี้ก็เป็นคลิปที่รถเมล์ครีมแดงสาย สี่หก ครับเขาจอ
ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ทางขึ้นสะพานไทยเบลเยียมกรุงเทพนี่เองนะฮะ
เนี่ยแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็มีผู้โดยสารจำนวนมาก
ลงมาเข็นรถ นะฮะเนี่ยคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับ
จริงก็มีชาวเน็ตเนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นถึงสองอย่างด้วยกัน
ยังไงครับอีกอีกด้านหนึ่งก็บอกเออคนไทยมีน้ำใจ
แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็บอกมาว่าเฮ้ยรถเมล์เนี่ยมันเก่าแล้วไหม
แล้วแบบคนกรุงเทพควรจะได้ใช้รถเมล์ที่ใหม่กว่านี้ไหม
จะได้ไม่เกิดปัญหานี้อะไรแบบ นี้ฮะ อ้าวมอง มองไปหลายแง่หลายมุมเนาะ
สำหรับ ค่ะ แตกต่างกันเนาะ เนี่ยโอ้
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย

แล้วก็ดูว่าจะทำอย่างไรให้รถเมย์มันมีคุณภาพที่ดีแล้ว
ประชาชนเขาจะได้อยากใช้นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูคุณพ่อคนนี้
เขาบอกว่าเป็นคุณพ่อตัวอย่างจริง

ในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะกลับมาในเบรกนี้มาดูพ่อบ้านใจกล้า
แต่มีภาระต้องเลี้ยงลูก
เอ้าในเมื่อเพื่อนชวนไปเราต้องเลี้ยงลูกด้วย
เพราะฉะนั้นก็ไปกันกับลูกแบบนี้แหละครับ
ไปไหนไปกันลูกเอ้ย

ก็ต้องไปดูอยู่ด้วยกันอย่างนี้

ยอดพ่อดีเด่นเลี้ยงไอ้หนู
เลี้ยงลูกได้ไปทุกที่เลย

ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบอกเลยว่าคืนนี้
ยาวไปยาวไปยาวไป

ให้ดูเล่นขำเป็นคอนเทนต์คุณผู้ชม

เกมสวิสวาส แล้วก็ย้ำเกมอย่างนี้ครับคุณผู้ชม

นะฮะนาฬิกากามิน

แนะนำมาว่าเมนูอาหารเจ

พร้อมบอกเหตุผลโดนใจมาด้วยนะครับ

เดี๋ยวรอประกาศผลวันศุกร์นี้แล้วนะครับ

หลายเมนูมันก็โดนจิตโดนใจนะ

จับฉ่ายไหมจับฉ่ายเจอะ ใช่ไหม ชอบชอบ ใช่ดิฉัน

แล้วก็แอบเห็นตรงกับคุณผู้ชมที่ส่งมานะ

ทานกับข้าวต้มนี่สุดยอดเลย

อันนี้ก็เจเหมือนกันแต่ขอเป็นเต้าหู้ที่มันทำมาจากถั่วงอกนะ

คุณอยู่ Garmin Forerunner รอคุณอยู่

ไม่น่าเชื่อเลยว่าเสือกับหมา

ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถรับ